ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าระทึกยิ่งกว่าในหนังนะครับ
มีคนร้ายสองคนขี่จักรยานยนต์มาไปงัดตู้เติมเงินของเจ้าของบ้านเขากลางดึก
เจ้าของเขาตื่นมาเจอนะครับขับรถไล่ตามนะฮะขับรถไล่ตามเลยนะครับ
Hey. Ừ. Như kiểu này. Cho cái ai. Ừ.

มา มา
หยุด

Ouais.

แหม
นี่ฮะท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน

คือไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะครับ
เนี่ยชนมันให้แม่ไปไหนไม่ได้
มันก็ไปเหลือเกินค่ะคือ
อีกมุมหนึ่งผมก็ลุ้นว่ากลัวว่าคนร้ายมันจะมีปืน
เพราะว่าพอมันถูกชนล้มถูกชนล้มนะมันก็เอาแฉลงนั่นแหละ
ที่ไปงัดตู้เติมเงินเขาเนี่ยเอามาทุบรถเขานะครับ
แต่เจ้าของเขาก็ไม่ยอมนะฮะเขาก็ขับรถไล่ชน
แล้วก็ตะโกนบอกชาวบ้านบอกให้ช่วยกันจับหน่อยนะครับ
สุดท้ายก็จับได้นะฮะสุดท้ายจับจนได้นะครับ
โอ้โห เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีสามครับ
คืนวันที่เจ็ดธันวาคมบนถนนโคกบกอำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ทุกผู้ชมครับ เชื่อว่าท่านเห็นภาพเหตุการณ์นี้นะ
นี่ครับท่านคงอยากเห็นใบหน้าเห็นโฉมหน้า
ของคนที่ไล่จับคนร้ายสองรายนี้
วันนี้คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปที่ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชนะครับทุกผู้ชมครับเอ๊ะ
ตรงนี้เนี่ยนะครับจุดเกิดเหตุแล้วก็ไปเจอเจ้าของคลิปที่ถ่ายคลิปนะครับ
ที่ร้านกาแฟนะร้านกาแฟในหัวคอฟฟี่นะครับนี่คือร้านที่เกิดเหตุ
เริ่มต้นเลยนะครับ ได้เจอกับนายยุทธศักดิ์เกิดศรี
เจ้าของร้านกาแฟในหัวคอฟฟี่นะฮะคือคนที่ขับรถเก่งไล่จับโจร
เจ้าตัวเนี่ยเปิดใจกับเรานะครับบอกกับเราเป็นที่แรกเลยนะครับ
ทันทีที่ได้ยินเสียงผิดปกติที่หน้าร้านนะตีสามนะครับ
ก็เปิดประตูออกมาเห็นคนร้ายสองคนผู้ชายกำลังงัดตู้เติมเงิน
อยู่หน้าร้านเขาแล้วในร้านเนี่ยมีภรรยาเขามีลูกชาย
ก็ตั้งสติตั้งสติแล้วเห็นคนร้ายมันไปแล้ว
ขี่จักรยานยนต์ไปกันสองคนเขาก็ขับรถเก่งไล่เลยนะฮะ
ตอนนั้นไปตัวเปล่าด้วยคิดแค่ว่ายังไงต้องจับมันให้ได้
พอไล่ทันก็ชนพอมันชนปุ๊บมันลุกขึ้นมามันทุบรถอีกนะ
ทีนี้ก็ยิ่งโมโหใหญ่อยากจะจับให้ได้นะครับ
ตอนนั้นยอมรับว่าไม่คิดถึงชีวิตตัวเองเลยนะครับ
แต่ก็พยายามตั้งสติแล้วก็ทำทุกอย่างให้เต็มที่แบบไม่ประมาท
ชวนมันไม่ชำนาญเส้นทางด้วยอีกอย่างหนึ่งแล้วก็
พูดง่ายๆว่า มันกลับทำยังไงก็ได้เพื่อจะเข้าซอยเล็กๆ
ผมตอนแรกก็อยากบอกจะให้จอดเฉยๆเนี่ย
แต่พอเขาเสียหลัก เสียหลักแล้วพอเขาล้ม
แต่ว่าพอ พี่ตะโกนบอกว่าเออช่วยโจรโจรชาวบ้านก็เลยก็ออกมา แล้วพี่ก็วิ่งเข้าไปรวบตัวเลย เขาพย ใช่
เขายอมแล้ว เขาบอก
แต่ในคลิปดูเดือดมาก โอเคขอบคุณมากเลยค่ะพี่บ่าว
แต่บางคนก็บอกก็อดตกใจกลัวแทนไม่ได้
มันก็ดูมันก็อันตรายแหละ
ไม่รู้ ว่าคนร้ายจะยังไง มีอาวุธไหมหรือ ใช่ครับ ตายไปเลยแหม

นะเราได้คุยกับแม่ยายนะครับ
แม่ยายของคนที่ไล่จับคนร้ายนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็คือนางสาคอนนะฮะวัยห้าสิบหกปีบอกว่าช่วงเกิดเหตุตีสามแล้วนะครับ
กำลังหลับสนิทอยู่ได้ยินเสียงดังเหมือนกับใครมางัดอะไรบางอย่างที่บ้าน
ลูกเขยก็เลยวิ่งออกไปดูนะครับแล้วก็ขับรถไล่จับโจรนะ
ยายบอกว่าโชคดีมากที่ลูกเขยปลอดภัยแล้วก็จับโจรได้นะครับ
ไม่อย่างนั้นก็ต้องอยู่กันอย่างหวัดระแวง ค่ะ
หลังรับนะแต่ว่าพอว่าได้ยิน เขาแหละคือได้ยินเพราะว่าต้นต้นเพราะว่าป้าหนุ่ยได้ยินอันต้นว่า อ่าเขาเปิดตู้เปิดแรงอะนะ เปิดแรงที่ของวิ่งปุ้งนู่นว่าเกิดอะไรขึ้นนู่นตู้นี่มันรองอะรองดัง ดังมากเลยเป็นชั่วโมงเลยเหมือนกับว่ามีว่ามีเรื่องให้กับใครไหนหนึ่งเขาวิ่งปุ้งออกเอ่อบิดรถออกไปวันนี้
ก็หลังจากที่ชนคนร้ายแล้วก็ชาวบ้านช่วยกันจับเอาไว้ได้นะครับ
ตำรวจก็มาควบคุมตัวไปครับคนร้ายสองคนนะครับทุกผู้ชมครับ
สองคนนี้มีนายอดีศักดิ์ธรรมศรีอายุยี่สิบเจ็ดนะครับ
กับนายสมเจตคล้ายโตอายุยี่สิบหกนะฮะ
ถูกคุมตัวไปที่โรงพักนะครับไปดำเนินคดีนะครับ
อายุยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดโอ้โห ไม่ทำมาหากิน

ก็ขี่จักรยานยนต์มานะฮะทั้งคู่เนี่ย
สารภาพบอกว่าขี่จักรยานยนต์มาจากบ้านพักนู่นนะฮะจากพัทธลุงครับ
นี่จักรยานยนต์คันที่ขี่ไปถูกชนจนพังเสียหายเนี่ยนะครับ
ขี่มาจากพัทธลุงนะมานครศรีธรรมราชคือตั้งใจมาเลยล่ะ
ตั้งใจมาหาขโมยทรัพย์สินชาวบ้านเขาเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะรู้ว่าชาวบ้านเนี่ยน้ำท่วมคงจะทิ้งบ้านเพื่อหนีน้ำท่วม
ดูฮะ ดูความคิดของไอ้สองคนนี้ครับท่านผู้ชมครับ
รู้ว่าเขาน้ำท่วมไม่ช่วยยังตั้งใจขี่จักรยานยนต์ข้ามจังหวัด
เพื่อมาขโมยทรัพย์สินของเขานะก็ขี่ตระเวนมามาถึงร้านที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็เห็นว่าเป็นร้านลักษณะมีตู้กดเงินตู้เติมเงินอะไรพวกนี้นะครับ
ก็เลยจอดรถแล้วก็ใช้แฉลงที่เอามาเนี่ยงัดร้านเขานะฮะ
ได้โทรศัพท์มาหกเครื่องนะครับเป็นร้านขายโทรศัพท์มือถือนะ
แล้วก็ไปเจอตู้เติมเงินนะครับที่อยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่งก็คือ
รถยนต์ที่เขาไล่ชนเนี่ยแหละนะครับ ก็เป็นร้านขายกาแฟนะครับ
ก็ไปงัดเขาอีกเอาเงินมาอีกนะครับแต่ว่าถูกจับได้นะครับ
คนร้ายเนี่ยนะฮะ บอกว่าคนขับรถเก่งเนี่ยที่ขับไปไล่ชนคนร้ายเนี่ยนะครับ
ก็มีกระจกรถที่แตกนะครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เสร็จแล้วเนี่ยนะ
ทางเจ้าของรถยนต์นี่ฮะเขาก็พาไปดูรถนะครับ
รถกระจกแตกนะครับเพราะว่าคนร้ายใช้แฉลงตีนะครับที่ด้านหน้ายุบไปเลยนะฮะก็ขับไปชนด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นภาพที่ท่านเห็นนะฮะที่ถูกแฉลงตีเข้าไป ตู้เติมเงินออนไลน์ย่านตลาดโคกบกเนี่ยชาวบ้านบอกว่าถูกคนมางัดบ่อย นะพองัดแล้วก็จับใครไม่ได้
ครั้งนี้เนี่ยแม้ว่าคนร้ายจะได้เงินไปแค่สามสี่ร้อย
แต่ว่าเจ้าของตู้เติมเงินเขาบอกว่าไม่ไหว
คือสามสี่ร้อยในครั้งนี้ก็จริงแต่มันหลายครั้งเห็นไหมฮะ
งัดเอาไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็เอาเงินไปเขาก็เลยต้องขับรถไล่ตามชน
จับเอาไว้ได้แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีรายอื่นอีกหรือเปล่านะ